ครับมวยของเราวันนี้ดุ เหลือเกินครับครับ
ฝ่ายแดงพึ่งหลวงครับใช้เวลาสองนาทีห้าสิบหกวินาที
เอาชนะเทคนิเกิลน็อกเอาท์จิตติศักดิ์ไปยกที่สองครับ

เอาไปเลยครับ สามพัน บาทจากกาวซีเมนจระเข้เขียวนะครับ
ขอบพระคุณกาวซิเมนจราเข้เขียวด้วย

โดยเฉพาะเจ้ามุมแดงนะครับ
เจ้าตองเอเนี่ยโหช่วงหลังสดเหลือเกิน

วันนี้จะสดต่อเนื่องหรือว่าจะโดนติดเบรก

ฝ่ายแดงแรมโบ้อุบล
มวยหมัดโหด ขวาตรงอันตราย
เขาคือตองเอกกัมปนาศ

มวยเข่าโหดแข็งเลี่ยมเพชร

เขาคือเปเป้เล็กต่อหลักสอง
คู่สองเราวันนี้ครับฝ่ายแดงตองเอกกรรมนาศ
ชื่อชัยวัดรุ่งเรืองอายุ สิบเจ็ด ปี
เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
กมาแล้ว สี่สิบห้า ครั้งชนะ สามสิบสอง ครั้ง แพ้ สิบสาม ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนช้างเผือกเล็ก
เกียรติทรงฤทธิ์ที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินเปเป้เล็กต่อหลักสอง
ชื่ออินทนนท์สันติสุขอายุสิบหกปี

ชกมาแล้วห้าสิบสี่ครั้งชนะสี่สิบสี่แพ้สิบครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนขวัญโดมต่อมินบุรี
ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

โอ้โหมุมแดงเนี่ยสดเหลือเกินครับ

แต่วันนี้เสียเปรียบรูปร่างนะครับ

ขณะที่น้ำเงินเปเป้เล็ก

ล่าสุดก็แพ้ขวัญโดมาเลยครับ

อยู่กับเฮียตึ้งและคุณพรบางว่านะครับ
วันนี้ครูป๊อปเทรนเนอร์ประจำค่ายนี่

ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ
รัตนภัยวงศ์ครับ เลื่อนยศแล้วนะ เลื่อนยศแล้วครับ กรรมการน้ำดีคนหนึ่งจากราชดำเนินครับ ตำแหน่งหน้าที่การงานดีทุกคนเลยครับ
ไม่เคยเจอกันมานะครับมวยคู่นี้
ตอนแรกบอกว่าน้ำเงินลอยกว่าครับพอเทียบกันไปนี่
มุมแดงมีควี่กัมปนาทชูสุวรรณเลยครับถอดมงคล
ขณะที่น้ำเงินมีคุณสวัยต่อหลักสองนะครับ
ตัวแทนของพรบางว่าครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับเปเป้เล็กครับ
พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์นะครับมวยคู่นี้

น้ำเงินมาลดไป หนึ่งจุดห้า นะครับ
มา ร้อยยี่สิบสองจุดห้า เลยครับ
ที่น่าสนใจคือความสดความแรงของมุมแดงครับ
สดจากไร่เลยเดี๋ยวดูครับ
จะเพิ่มสถิติให้ตัวเองหรือว่าจะโดนติดเบรกนะครับ
ติดตามยกที่หนึ่งมวยคู่ที่สองครับ
ท่านผู้ชมครับคู่แรกนั้นผ่านพ้นไปไวเหมือนโกหกเลยนะครับ
จินตศักดิ์สิบสามเหรียญทาวเวอร์ไปในยกที่สอง

มีรางสังหรณ์ว่าแหมเหมือนจะนับจะน็อกได้นะ

เป็นไปได้แล้วเล่นกันหนักเลยแดงนี่สดเลยนะครับ
ตองเอกกรรมนาศน้ำเงินเปเป้เล็กต่อหลัก๒

รู้จักไหมกรรมการ อ่า นี่แหละคนนี้แหละ พันตำรวจ ตรีสัญญานะ
ที่ว่าตัดสินให้ให้ไอ้เจ้าแสงมณีเป็นฝ่ายชนะ
วันที่ต่อยกับถนนชัยบรรดาพี่น้องแฟนมวยบนล็อก
โจทย์ขานกันใหญ่เลยคุณสุชัยบอก
ในเมื่อมันมีปัญหาไม่จัดมันเจอกันใหม่เลย

ยี่สิบห้าสิงหาคม เจอกับธนชัย
นี่พันตำรวจตีสัญญารัตนภัยวงศ์เนี่ย
เนี่ยที่ที่ออกไอ้เจ้าแสงมณีชนะ
อีกคนหนึ่งให้ถนนอีกสองคนให้ถนนชัยชนะ

คุณทงชัยบอกเฮ้ยมันมีปัญหานี่ว่าอย่างนี้

ติดตามดูกันใหม่นะความยิ่งใหญ่ของวันทรงชัยนะครับวันที่ยี่สิบห้าสิงหา
สิงหาแต่ว่าตอนนี้บนเวทีคู่ที่สอง

แดงอาวุธหนักไม่ธรรมดานะท่านผู้ชม
ประหยัดพลังงานเลยสามตัวกกรรมนาศ

จากพนมสารคามนะคุณกรรมนาศชูสุ
เชื่อถือสูงอยู่แล้ว กรรมนาถนะนะ โอ้ยเมืองมวยเลย ถ้าอดีตนะยอดมวยเขาอยู่เยอะเลย อดุลศรีโสธรนะจำได้มาอดีตนะ เด่นศรีโสธร เออแม่เป็นริ้วนี่ค่ายมวยเยอะนะ เออเมืองมวย เออ
แปดริ้ว เยอะ แปดริ้วนี่โปรโมเตอร์ก็เยอะนะ กำนันประ
นะ ป้อเปี่ยมทรัพย์ก็ต้องนึกถึงนายกไก่ นายกไก่ กิติป้อเปี่ยมทรัพย์
ครับ แต่ว่าตอนนี้บนเวทีครับเกมต่างฝ่ายต่างดูใจ
เชิงกันนิดนึงแข้งขวาเตะ
จังหวะฝีมือมันดีนะสุดท้ายมันต่อยถึงมันจะแพ้ก็ต่อยไว้ดีนะเจ้าเปเป้ ที่แพ้เจ้าขวัญโดมอะ อ่า เออใช่อืมต่อมีนบุรี แต่แดงนี่สดสดเลยนะสามสี่ไฟหลังนี่ชนะสวยๆเลยนะ โอ้ยเกมออกมานี่นะมันมันได้มันผมว่าแพ้ชนะนี่ใครยุบเท่านั้นน่ะหัวใจใครดีกว่ากันเท่านั้นน่ะนะ
พรบางว่าบ้าง ตอนนี้เขามีกิ่งซางเห็นไหมจะต่อยวันที่สี่นี้กิ่งซางกับวันทรงชัยนะ
วันที่สี่เจอกับเพชรเมืองชนพอสวนท
ยางครับ อ่า นี่ครับโปรโมเตอร์โปรโมเตอร์มหาชนครับ
คุณทรงชัยรัตนสุบันครับ แล้วก็ดรน็อตของเราครับ
มาติดตามมวยไทยรัฐทุกสัปดาห์เลยครับ มาติดตามถึงขอบสนามเลยครับ
มาดูเองเลยนะครับวันนี้โอ้โหยกแรกนี่ ท้าทายกันแล้วครับ

แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางนะครับ
ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่มีสตุ้งสตังค์
อยากจะสนับสนุนศึกยอดมวยไทยรัฐก็เรียนเชิญนะครับ

มากันเยอะๆเลยครับชอบครับเอ้าตามต่อครับยกที่สอง สถานการณ์นี่น่าจะเข้มข้นแล้วท่านผู้ชม
แรกนี่ว่าให้โอกาสดูชั้นดูเชิงกันสามนาทีแล้ว ยกนี้ยืนใกล้ๆเลยแม่ศึกยอดมวยไทย
รัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณท่านผู้ชมมันมีเสน่ห์ตรงนี้ยืนกันนี่ใกล้ๆแบบนี้เลย
ไม่ใช่ว่าตะโกนถึงแต่ก้นไม่ถึงนี่ไม่มีเลยนะ ยืนใกล้ๆพอสาดอาวุธนี่ถึงตัวทันทีเลย เกมของคู่นี้ถึงเงินแล้วครับ

แสดงว่าชอบเล่นไพ่

โยกยิกยักขวาเจอขวาอาจจะชกกันลำบากนิดนึง

ต้องชกต้องออกอาวุธต้องทำ
ขวาแลกขวาถ้าขวาเข้าก่อนก็ได้ครับ

บังไม่ทันด้วยกว่าจะชักขวาขวาลงนี่ซ้ายบังไม่ทัน

เตะขวาต่อยขวาของเปเป้เล็กนี่ไม่ธรรมดาด้วย
เข้าด้วยนะเกือบแตกอะ อาวุธนี่จะใกล้เคียงกันนะ คิ้วขวาของตองเอเกือบแล้วมีรอยแดงขึ้นมาเลยครับคิ้วขวา ขยับขยับเปิดเกมเจอหมัดขวา หมัด
ขวาสวนคืนแม่เหมือนกันทุกอย่างนะอาวุธมวยคู่นี้ ขวาแหวกกาดเข้าไปเลยตองเอ ถึงเงินน่ะคู่เนี้ยดูแล้ว ดูยากขยับเล่น
ตาคอยดูด้วยนะแฟนมวยตู้ไม่ใช่ฟังแต่หูนะ ไม่ได้ไม่ได้ตาดูหูฟัง ตาต้องดูพยายาม
ขยับขอบคุณบรรดาพี่น้องแฟนมวยหูครับนี่เห็นไหมทีมโกน้อยปืนรัตนาสิงห์ล็อกสองอย่างนี้โอ้โหเจอหมัดขวา อ๋ออย่างนี้ไม่ค่อยปืนรัตนานี่ยิงแม่นเปล่า
เป้าสะอาด ไปยกสอง เดินทองเอ ค่อยๆเดินขยับตาค่อยดูแข้งซ้ายรบกวนเปเป้เล็กน้ำเงินถีบทำลายจังหวะ มวยระดับ
นี้แม่เดินสุ่มสี่สุ่มห้าซี้ซั้วพระไม่ได้นะค่อยขยับ
โอ้คือเลือกขวาเช่นเดียวกัน
ระวังต้องเก็บอาวุธโอ้ยแข้งขวา บังไม่ทันเลยนะถ้าบังไม่ทัน

ส่วนมากจะเข้าเลยนะถ้าบางทันก็
ทั้งคู่หนักแรงเหลือเกินนะ น้ำหนักสบาย
เช่นเดียวกัน ต้องระวังขวาของเปเป้เล็กด้วย ขยับ เดิน ทำลายจังหวะ ตัดล่าง ยังกล้าตัดเจาะต่างฝ่ายต่างแลกขวาหมดยก หมดยกหมดยก ครับมวยคู่ที่สองนี่ผ่านมาแล้วครับสองยกโอ้ฝ่ายแดงครับ
เกี่ยวขาได้เตะตัดล่างครับดันเปเป้เล็กเสียหลักล้ม
นอน โอ้โห ลูกนี้ เริ่มมีโกรธกันแล้วเนี่ยตอนนี้ อ่า

เตะขวาครับเข้าลำตัว
มุมแดงเนี่ยได้ความเก่าได้หลักเหลี่ยมนะพี่ชัยนะ
ขณะที่น้ำเงินเนี่ยโอ้โห สดนะครับ
แต่ว่าสถิติหลังเนี่ยมุมแดงดีกว่านะ
ฝ่ายแดงนี่สดชนะมาตลอดเลย ครับ
ส่วนฝ่ายเมืองนี่ขึ้นชั้นไปเจอขวัญโดมนี่แพ้มาแต่ก็ไม่เสียของครับ
วันนั้นสามยกได้เปรียบแล้วก็มาแพ้ยกสี่ยกห้าครับ
วันนี้ต้องทำฟอร์มใหม่นะเปเป้เล็กติดตามต่อยกที่สามครับ
ยกที่สามนะครับ ให้คะแนนมีสามคนนะครับ
ชลธีอุสมานีอนันต์เมฆสวรรค์แล้วก็สินชัยจุลวงศ์
อาวุธดูหลากหลายกว่าแดงนะแต่แดงนี่แม่ได้สด
มาต้องลงทุนนะฝ่ายแดงอะนะ ตองเอนะ ต้องขยับแล้ว เพราะอย่างนี้โดนตอดโดนตอดแล้วมันหงุดหงิด ขาแน่นเลยแข้ง นี้ โอ้ย หัวใจไม่ ไม่ ต้องห่วงอยู่แล้วโต้ไปเตะมาจะยุบหรือเปล่าถอดใจหรือไม่ล่ะครับไอ้เจ้าเปเป้ มวยทางเดียวกันแบบนี้ถ้ามีตีนหน้า
มานี่เสริมอาวุธได้เปรียบเลยดูเปเป้เล็กหันออกมาวางแข้งซ้ายแล้วพี่ป่า ตีซ้ายมาเลย พูดไม่ขัดคำเลยนะแข้งซ้าย วงในล็อกแล้วตี ขยับต้องเดินเปิดเกมมานิ่งมารอมาแทรกจ้องเจ๊งชัยแน่ครับตองเอขยับเดินแล้วทีมงานสั่งเดิน ต้องเอาขวาบังให้ดีนะครับก็เปเป้
ขยับโอ้โหนี่ไงแม่ซ้ายออกมาเป็นชุดออกมาโอ้โหขวา แต่ว่าแข้งขวาเท้าต่างฝ่ายต่างแลกขวาด้วยกันทั้งคู่เอาขยับเดินไม่สนละซ้ายเตะติดขวาโต้ถูกถีบทำลายจังหวะ อืม ตองเอนี่มวยตีนเดียวเปเป้เล็กนี่มาสองตีนเลยมีตีนซ้ายเนี่ย ชักจะบังไม่อยู่เหมือนกันนะตองเอต้องขยับขยับว่าไงผิด จังหวะ มา อย่างนี้เข้มข้นแล้วครับเอาลุ้นกันที่หัวใจแล้วตอนนี้มั่นคงหรือเปล่า เบียดในปั้มในยัดไส้ไปเรื่อยครับไอ้เจ้าตองเอคอย
ตลอดคอยกันเหลี่ยมตลอดนะครับไอ้เจ้าเป๋เป้เล็ก ถ้าแดงชนะวันนี้ก็เพิ่ม record เป็นหกไฟต์สวยๆชนะเลยนะครับ

ขยับผิดจังหวะนิดเดียวไปเบ้เล็กออกตีนซ้ายเลย

วงในจับแข้งในแล้วแทงในแล้วตีอ้าวหักเหลี่ยมหักเหลี่ยม
สวยงามลูกนี้ เดินจี้ให้
ติดครับต้องระวังตีนซ้ายด้วยตองเอ เปเป้เล็กแก้มาแล้ว
ยุบ ไม่ยุบ ยุบ ไม่ยุบเจอซ้ายหน้าแง่มา วางตีน ซ้าย

แข้งขวาโต้คืนสวยงามเวลานี้
ยืนได้แน่นอนแล้วเดินเข้าหาด้วยติดใน

ซ้ายหมดยกที่สาม ครับมวยคู่ที่สองนี่ผ่านมาแล้วครับสามยกโอ้โหทางด้านตองเอเดินเข้าหานี่สับศอกครับ โดนเปเป้เล็กนี่ต่อยซ้ายขวาเตะขวาตาม
วันนี้เปเป้เล็กเสียหลักล้มลงไปนอน
กลับมาเอาคืนครับ หักเหลี่ยมเอาตองเอล้มลงไปนอนมั่งครับ
คู่นี้ไม่ยอมกันทั้งคู่ไม่ยอมกัน
คู่ ศึกยอดมวยไทยรัฐวันนี้ ก่อนขึ้นชกนี่ทุกคนเลยนะ ครับ
พี่ชัยพาไปกินดีเสือมาโหดทุกคนเลยครับวันนี้ครับ
มุมแดงมีแข้งนะครับขณะที่น้ำเงินวันนี้
เตรียมหมัดมาสู้ดีเหลือเกินครับ
ติดตามยกต่อไปนะครับยกที่สี่
ว่ากันว่าเป็นยกไฮไลท์ของมวยไทยครับอ้าวตามต่อ
ยกที่สี่แล้วต้องเดินจี้ให้ติดเลยตอนนี้

ถ้าตีนซ้ายไม่มีนี่ต้องชิงออกขวาก่อนนะครับ
ถ้าไม่ชิงออกขวาก่อนนี่เปเป้เล็ก
ออกตีนซ้ายได้นี่ยุ่งเลยหมดยก สามจะว่าไป แล้วนี่
แดงนี่ว่ายังโดนอาวุธเยอะนะแต่แกไม่ ยุบนะ เยอะ

ความมั่นคงและสดกำลังใจดีนะ
ต้องชวนติดในแล้วตอนนี้พี่ป่าในอย่างเดียวแล้ว
นี้มันอยู่ที่เปเป้แล้วครับว่าจะมั่นคงหรือเปล่าล่ะครับคุณผู้ชม
ความขยันมาแล้วเอาหักลงลงทั้งคู่ ต้องเดินไวแล้วครับ นี่ตองเอเดินด้วยความมั่น
ใจ มายังไงแข้งซ้ายเตะเข่าขวาแทงติดในอย่างเดียวตีไปเรื่อยติดมา เปิดเกมเอาโต้เข่าคุณตีผมตีป้องปั้มลัดแล้วหมุนซ้ายแทงตี ซ้ายแทงลำตัวเต็มเต็มพยายามโต้มาเสียงเชียร์ฝ่ายแดงนี่แรงเหลือเกินนะ เออแดงต้อง
ทะเลาะในอย่างเดียวตอนนี้เหลือช้อยเดียวแล้วคือในข้างนอก
ไม่ได้ต้องระวังตีนซ้ายด้วย แม่ช้อยเดียวมันน่าจะเป็นช้อยที่น้ำ
เงินยุบแล้วนะ แต่ถ้าไม่ยุบนี่นะ อาจจะเหนื่อยอะ ยุบเลยยุ่งดิ ยุ่งดิหมุนแล้ว

ตอนเนี้ยอย่างเดียวเลยครับตองเอ ต้องลุ้นแต่ว่า มันขจัด
ในแล้ว

คณะค่ายมวยคุณภาพ

นิดเดียวนี่แพ้ทันทีนะครับ

เดินจี้ติดในอย่างเดียวต้องระวังตีน

โต้ด้วยขวาแทงด้วยซ้ายเอาว่ายังไงเอาใครลง เสียจังหวะไปเองตองเอ ขาอ่อนตองเอต้องพยายามต่ออีกหนึ่งนาที
วินาที ในปลายยกที่สี่ เดินต่อแม่ลุ้นลุ้นคล้ายๆลุ้นไอ้เจ้าพึ่งหลวงนะ เอาแรงขึ้นมาเรื่อยนะ โอ้ตองเอพยายามแรงขึ้นมาเข่าขวาตีเอาไปยังไง อืม
เป้เอาพลิกหักโดนขวาโดนขวาเต็มเต็ม จังหวะเหลี่ยมแทงเข่าขวา
นี่มันเข้าเห็นเลย ตองเอ เอาละ บรรยากาศตอนนี้มันคึกคักแล้วแข้งขวาเตะ เดินแรงขึ้นมาแล้วเด้งด้วยซ้าย ตีด้วยซ้ายเอายังไง
เอาละครับทำท่าจะเฮียหุยขยับเข้ามาละหุยหุยหุย มันต้องตีแล้วเหน็บตีแล้วคาไว้เลยอะ
ตองเอว่ายังไงตีนขวาแรกสองตีนตี เหน็บใน ล้วนๆตอนเนี้ยแดง โอ้ มันมันแรงขึ้น ตลอดนะ นี่แหละนี่แหละความ
แรงของไอ้เจ้าตองเอ เปเป้เล็กอย่าหมดยังไม่หมดพี่ปา ยังแข็งแรงอยู่ เออเดี๋ยวมันแรงขึ้นมา มันแรงขึ้นมาเรื่อยสิตรงเนี้ย
ยกไฮไลท์ด้วย ปลายยกมันแรงขึ้นมามันเดินไม่สนนะนะชนอย่างเดียวแล้วครับตองเอโอ้โหดักแทงลูกนี้เจอแข้งขวาดักแทงขวาเจอแข้งขวาน่าขยันเหลือเกินนะหมดยกหมดยก โอ้มวยคู่สองเรานี่ผ่านมาสี่ยก
ตองเอนี่หวดแข้งขวาสูง เข้าปั้มแต่ตัวเองเสียหลักนะล้มไปอยู่ล่าง ตองเอเร่งเครื่องมา ไฮไลท์จริงๆยกนี้ดูเดือดนะครับ
หาเลยเสียบเข่าเข้าลำตัวครับโดนเปเป้เล็กนี่ดักเตะขวาโต้ อืม นี่ตอนนี้กำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยครับชิง ดำยกสุดท้ายครับโอ้โหดูกองเชียร์ลีลาไม่แพ้นักมวยนะ อ่า ครับเข้มข้นเลยนะครับมุมแดงนี่แรงจริงๆมาเป็นพายุเลยนะพี่ชัยนะ เออมาไล่มานะครับในขณะที่น้ำเงินเองก็มีเถียงตลอดเหมือนกัน ยืนใกล้ๆเลยครับย้ายห่างอย่างที่พี่ชัยเรียนไปนะครับ
สุดท้ายชิงดำครับ ยกที่ห้ายกสุดท้ายสามนาทีนี้มีความหมายสำหรับนักมวยทั้ง คู่ โอ้นี่
คุณอนุมัตินะ ถ้ามีดูเดือดต้องให้เขานะคู่นี้ มันใส่กันไม่หยุดเลยนะครับตั้งแต่ยกแรกเลย เป็นไง ต้องให้ดิ
ใช่ตั้งแต่ยกหนึ่งเลยเปิดเกมโดยตลอดด้วย
เอาละแข้งขวาเตะโต้ยังโต้ยังโต้กันอยู่
ไปล้มเอาในลูกนี้ด้วยเปเป้เล็ก
แข็งแรงเหลือเกินนะไอ้เจ้าตองเอนี่นะ

จับ ลูกหินไงติดในอย่างเดียว

นิดนึงออก อ้าว ปัด โธ โอ้ ยอะไรเกิด ขึ้น
ปัดโท ไปมองพี่เลี้ยงนิดเดียว
เสียหายเลยลูกนี้โดนขวาตรงเข้าไป
สมาธิหลุดไปนิดเดียวเลย
ครับมวยนี่มันพลิกกันไปพลิกกันมา

อย่าไปฟังแต่หูไม่ได้นะครับต้องดูมวย

ไปเสียสมาธิหันมองพี่เลี้ยงนิด เดียวเลยแดงเมื่อสักครู่ เอาละ ในช่วง

แข้งขวาเตะ โต้คืนเอา
มัดขวาเกี่ยวร่าง เทเท เดินให้เร็วเลยนะ ตองเอ

เดินให้เร็วเลยละ

ก็เกิด ใครได้เปรียบนะครับคุณผู้ชม เจอไปสามเม็ดอีกแล้วคืนเด้งตียังเด้งตีอยู่ เข้มข้นเข้มข้น แล้วตองเอฟื้นแล้ว โดน
ตรงเข้าไปสวยงามเลย
ยกนะครับ แข้งขวายังแตกแข้งขวายังสาดอยู่เหมือนเดิมตองเอเจอขวาเจอคืนเหมือนกันมันยังได้คืนเอาวงในจับเค้นเน้นแล้วเด้งตีด้วยซ้าย
แม่หันมามองพี่เลี้ยงตลอดตองเอว่าจะเอายังไง

ต้องเชื่อมั่นในตัว เองด้วย คืน ไหม เปี้ยงครับแข้ง ขวาเตะ เปี้ยงแข้ง
เตะอ้าวสามสี่เม็ดนี้เป็นเหตุหรือเปล่า โอ้ขวานี่แน่นเลยแข้งนี้
มองพี่เลี้ยงตลอดไม่ดีแบบนี้ ไม่ดีไม่ มองพี่เลี้ยง
ทำไมมองทำไม แข้งขวายังเตะ โอ้ ต้องเดินตลอด ต้องเชื่อมั่นตัวเอง โอ้โห เหมือนไม่มั่นใจเลยเข้มข้นมากครับเกมสุดยอดสุดยอด หักลงทั้งคู่ลงทั้งคู่ โอ้โหกรรมการนี่เล่นแล้วกรรมการหนักใจนะอย่างเงี้ย กรรมการเหนื่อย
คนอะ ขวา คนขวามันเตะได้จัดไอ้เม็ดแล้วดักแทงดักตี โอ้โหมันสุดยอดจริงๆครับเกมปีเร่งกองรัวเข้า
ช่วงสุดท้าย ให้คะแนนสามคนชนละทีอุสมาเนีย
ยังลุ้นต่อยังลุ้นต่อ ขวาติดขวาติด
ติดไม่ติดปลายใครได้ใครทำไม่ดีเอาไปครับชัยชนะ แข้งขวาเตะขึ้นด้วยขวาขึ้นด้วยขวาขวาแทงฟันด้วยศอกดันมาแทงขึ้นด้วยขวาเข้าลูกนี้เอาฟันศอกวงในพักพลิกลงไม่ลง
ขวาตีโอ้โหสุดมันจริงๆคุณผู้ชม พูดยากพูดเย็นดูยากดูเย็นเลยอะคู่เนี้ย แม่แดงเอาอย่าง
อยู่ที่ปลายยกหน่อยนึง อีกห้าวินาที เสียหายเปล่า
ขวาเตะแข้งขวาเตะ ขยับ ใกล้จบอีกหน่อยอีกนิดหมดยก สุดท้าย ต้องรอกรรมการนะ แม่ผมว่ามันเบียดมากนะ มีเวลาอีก นิดนึง หมดยกสุดท้ายสามคนเท่านั้นเองตอนนี้

สมาธิไปนิดนึงโดนขวาตรงเข้าไปเกือบจะเป็นขวาตรงกงเต็กแล้ว เกือบแล้วไง อืม ดูว่ากรรมการ มาแก้คืนได้ปลายยกจะทันหรือเปล่า รับคะแนน
ดูยากเลยคู่นี้ ออกใครครับ
จะของดูง่ายๆนะ เป็นของดูยากไป เลย มา แต่ แข้งขวา
น้ำเงินครับน้ำเงินครับ

แสดงว่าหมัดนั้นมีผลเลยขวาตรง

มองพี่เลี้ยงไปออกลูกลังเลเองเสียดายจริง

ไปมองไปมองมาแพ้เลยครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ